คุณผู้ชมคะโควิดในการระบาดระลอกใหม่เนี่ยจุดศูนย์กลางจากตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครคือถือว่าในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีแรงงานต่างด้าวเนี่ยเป็นอันดับสองของประเทศนะแล้วพอมันเกิดขึ้นแบบนี้หลายคนกังวลค่ะ
วิกฤตเศรษฐกิจของเราจะเป็นยังไงต่อไป

กับช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยอยู่กับอาจารย์สุภาพ
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ

ขีดเส้นใต้ต่อเนื่องจากเมื่อวานอีกวันหนึ่ง
เรื่องต้นต่อของปัญหาเรื่องรูรั่วแห่งผลประโยชน์
ที่มันปล่อยให้ลักลอบนำแรงงานต่างด้าว
เข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย แลกกับการรับสวย
แล้วเมื่อเข้ามาโดยผิดกฎหมายก็ไม่ผ่านการตรวจโรค
แล้วไม่ผ่านการกักตัว
สุดท้ายขึ้นมาก็กลายเป็นต้นต่อของปัญหาลุกลามใหญ่โต

แล้วยังประเมินไม่ถูกว่า มันจะลุกลามกันไปถึงไหน
ความเสียหายจะตามมาขนาดไหน
จากผลพวงของการแสวงหาผลประโยชน์
กันอย่างมุมมามเป็นล่ำเป็นสรรในช่วงเวลาที่ผ่านมา
คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีเรื่องเหล่านี้
เป็นใครไม่รู้แต่นายกใช้คำว่าไอ้คนชั่ว
คำถามวันนี้ผู้มีอำนาจผู้รับผิดชอบในภาพรวม

จับประเด็นไปที่ตัวนายกล่ะครับ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ท่านให้สัมภาษณ์เมื่อวานถือว่าดูเดือดเข้มข้น
ท่านบอกว่าวันนี้ผมประกาศและสั่งการไปแล้ว
จะต้องดำเนินการกวาดล้างในเรื่องกระบวนการนำแรงงานเถื่อนผิดกฎหมายเข้ามา
ให้สิ้นซากนี่ท่านใช้คำว่าให้สิ้นซาก
ซึ่งผมได้สั่งการไปหมดแล้วปัญหาสำคัญคือ

ขณะที่ผู้ประกอบกิจการก็ต้องไม่รับแรงงานเถื่อน
ถ้ามีแรงงานเถื่อนเข้ามาก็ต้องตรวจสอบรายงาน
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยทำกัน
เพราะทุกคนก็มุ่งหวังใช้แรงงานให้ถูกที่สุด
นี่นายกใช้ประโยคหนึ่งตอนหลังว่า
ไอ้คนชั่วยังไงมันก็มีคนชั่วอยู่
ก็หาคนชั่วให้เจอแค่นั้นแหละ

ข้อสั่งการของนายกที่ให้กวาดล้างแรงงานต่างด้าว
ที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายให้สิ้นซาก ยากไหมไหม

ก็ไปถามที่ว่าที่เข้ามานะมาจากไหนและมายังไง
เชื่อเมื่อถามว่าภายในเจ็ดวันนี้
ถ้าตัวเลขมันขยับไปถึง สองพัน ราย
ก็จะล็อกดาวน์หรือไม่อันนี้ก็เรื่องล็อกดาวน์

ทีนี้ถามว่าตัวเลขสวยแรงงาน
ที่รับสวยรับผลประโยชน์กันอย่างมุมมามเนี่ย

เขาคำนวณกันคร่าวเอาแบบต่ำนะ
เขาบอกว่าแรงงานต่างด้าวรายหนึ่งเข้ามา
เอาเข้ามาได้เนี่ย ต้องจ่ายหนึ่งหมื่นบาท
ก็มีสองหมื่นก็มีสองหมื่นห้ายังมีเลย
แล้วถ้าแรงงานเถื่อนประเภทนี้
เอาเข้ามาได้สี่แสนคนสี่แสน
รายอย่างที่เขาประเมินกันอยู่เนี่ย

คูณหมื่นเดียวก็ได้ไม่ต้องคืนสองหมื่นหรอก
คูณหมื่นเดียว สี่แสนรายคูณหนึ่งหมื่นสี่พันล้านครับ

ต้นน้ำแห่งความชั่วช้าเร็วซามมันอยู่ตรงนี้ไงครับ
ฉะนั้นที่เราไปตำหนิไปลงโทษผู้ว่าราชการจังหวัด

ผมคิดว่านั่นมันปลายเหตุปลายน้ำ

เรื่องมันยุ่งยากผู้ว่าสาธารณสุขจังหวัด

คำถามก็คือว่าแล้วใครล่ะที่ควรรับผิดชอบ

ในช่วงที่ผ่านมาที่ว่ามีเงินเป็นพันล้าน
เป็นสวยแรงงานเป็นรูรั่วแห่งผลประโยชน์
เงินมันเข้ากระเป๋าใครบ้าง
จัดสรรปันส่วนกันมายังไง
ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินก็คือว่า
กระทรวงไหนล่ะหน่วยงานไหนล่ะ
ที่มีอำนาจป้องกันลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
นั่นแหละ กระทรวงนั้นหน่วยงานนั้นนั่นแหละ
ต้องรับผิดชอบ ว่ากันไปตั้งแต่ตำรวจ
กระทรวงมหาดไทยฝ่ายปกครอง กระทรวงแรงงาน
แล้วหนีไม่พ้นเวลาเรื่องพวกนี้มีขึ้นมา
จะมีข่าวว่ามีคนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
มีคนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ผมถึงบอกว่าข้อมูลที่ว่านี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่
ไม่ใช่ข้อมูลที่เพิ่งมารู้ว่าตอนนี้
เขารู้เขาพูดเขาเชื่อกันมานานแล้ว
แต่ว่าประเด็นคือมันหาใบเสร็จไม่ได้
กระบวนการทุจริตทั้งหลายในบ้านเราเนี่ย
มันอยู่ได้เพราะเวลาเรียกหาใบเสร็จ
มันเรียกหาไม่ได้ ไม่ทิ้งหลักฐานไม่มีร่องรอย

เมื่อจับมือใครดมไม่ได้ก็ลงโทษใครไม่ได้
สุดท้ายสักพักหนึ่งเรื่องก็เงียบไปอีก
กลไกแห่งความชั่วร้ายเลวทรามก็ดำเนินการไปเหมือนเดิมอีก
คราวนี้นายกบอกว่าจะต้องดำเนินการกวาดล้าง
กระบวนการนำแรงงานเถื่อนผิดกฎหมายมาให้สิ้นซาก
เนี่ย เออ นายกใช้คำว่าให้สิ้นซาก
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เข้าใจแต่คนรุ่นเก่าหน่อยเข้าใจ

ยกตัวอย่างเหมือนกับว่าเวลาเสือมากินหมูเนี่ย
มันกินจนสิ้นซาก กระดูกกระเดี้ยวหนังเหนิง
ขนเขินไม่เหลือไว้เลยกินหมด
แปลว่าซากของหมูเนี่ยไม่เหลือให้เห็น
เขาถึงใช้คำว่า สิ้นซากไม่เหลือซาก
นายกใช้คำนี้ คำถามก็คือว่า
นายกจะเอาจริง ทำจริง เหมือนที่พูดไหม
อันนี้ไม่ได้ประมาทเพราะว่าหลายเรื่องที่นายกเคยประกาศแล้วเนี่ย
ท่านทำไม่ได้ท่านไม่ได้ทำจริง
ข้อสองถึงนายกจะเอาจริง
แต่ว่าในกระบวนการเนี่ยมันจะทำอะไรได้ไหมล่ะ
มีหลักฐานจะโยงใยพอที่จะลงโทษกันได้ไหม
ไอ้คนที่นายกใช้คำว่าไอ้คนชั่วเนี่ย
ใหญ่มันอยู่ตรงนี้ครับ โจทย์ใหญ่มันอยู่ตรงนี้
คนพวกนี้ทำให้รัฐบาลเดือดร้อน
คนพวกนี้ทำให้คนทั่วประเทศทั่วไปเดือดร้อน
เครียดภาวะไม่มีความสุข
มันไม่ใช่เรื่องที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
แล้วเราต้องมานั่งรับเวรรับกรรม
แต่มันเรื่องมันเกิดจากคนที่ละโมบต้องการผลประโยชน์
ต้องการร่ำรวยกัน บนท่ามกลางความเสียหายของคนอื่น

และนี่เรายังไม่รู้ว่าแรงงานต่างด้าว

ตรวจกันมากเอาเงินที่ไหนไปตรวจล่ะครับ
มันต้องใช้เงินนะครับ

ที่จะตรวจเนี่ย มันต้องใช้เงิน
ถ้าจะจับตรวจกันเป็นแสนเนี่ย

และถ้าไม่ตรวจเราก็ไม่รู้ ว่า มีแรงงานต่างด้าว

และเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเล็ดลอดออกไปข้างนอกไหม
เพราะคนที่มาอย่างผิดกฎหมาย
คนพวกนี้ก็คิดว่า เดี๋ยวถ้าตรวจกันเนี่ย
เขาไม่มีใบยืนยันที่ถูกต้อง

แล้วสุดท้ายขึ้นมาเขาจะถกสู่กลับประเทศ
พอเป็นอย่างนี้เขาก็ต้องหาทางแหกค่าย

บางคนเนี่ยที่มีลูกจ้างแรงงานผิดกฎหมายอยู่
ไม่รู้จะทำอะไรเอาไปส่งไว้กลางทาง
ไปทิ้งไว้ที่แถวบางพลี

ดูสิครับไปทำกันถึงขนาดนั้น
เอาไปทิ้งไว้นี่นี่ท่านเห็นท่านดูในจอ
เอาเขาไปทิ้งไว้อย่างกับหมูกับหมา

แล้วคนทั่วไปก็ต้องคอยหวาดภาวะ
ว่าที่แหกด่านแหกค่ายแหกรั้วกันออกมาเนี่ย
มันจะมีจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่รู้
แต่ว่ามันจะทำให้คนทั้งประเทศเครียด
ปิดท้ายเนี่ยถ้าการระบาดเป็นอย่างนี้
เอาไม่อยู่คุมไม่ได้

ประเทศเราจะเดินไปสู่จุดไหนล่ะครับ

แต่ผมเอาหัวข่าวแนวเศรษฐกิจ

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าเศรษฐกิจ

โควิดกลืนเศรษฐกิจวันละ สองพัน ล้านบาท
รวมค่าเสียหายเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท

ภาวะ ไวรัสรอบสอง ฉุดเศรษฐกิจดิ่ง

นี่คือความชั่วร้ายเลวซามมุมมาม
จนคนทั้งชาติเดือดร้อนกันไปหมด
เป็นเรื่องที่คนไทยโกรธและเจ็บใจ

ว่านายกจะจัดการกับคนเหล่านี้
ให้เราได้เห็นหน้าเห็นหลังกันยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ